คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่ฝ่าด่านไม้กั้นไป
แล้วพอเจ้าหน้าที่เขาไปตามก็ด่าโวยวายเจ้าหน้าที่

ใช่ค่ะทีนี้คราวนี้มันมีพฤติกรรมใหม่ออกมาอีกแล้ว
จะว่าใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกได้หรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าเป็นพฤติกรรมที่ผุดออกมา

ถูกต้องค่ะเพจเฮียขับรถเนี่ยเขาโพสต์วีรกรรมของผู้หญิงคนนี้ไว้
แหมพอฝ่าด่านไม้กั้นไปพุ่งชนไม้กั้นจนมันงอ
พอเจ้าหน้าที่ทางด่วนตามไปสกัดจับเนี่ยก็โวยวายด่าเจ้าหน้าที่
ทีนี้ดูวีรกรรมล่าสุดหน่อยดีกว่าค่ะ

เพราะว่าเธอถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว
แล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายของไม้กั้นของทางด่วน
แล้วก็ที่สำคัญเธอบอกว่าเธอหลงขึ้นมา

อันนี้ก็คือเป็นข่าวที่เรานำเสนอไปแล้วทีนี้

เดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมเห็นไม้ที่เธอถืออยู่ไหม

นี่ค่ะใบเกอร์สาวคนเดิมเลย

ประกาศบอกชื่อเธอโวยวายอยู่พักใหญ่
เดี๋ยวก่อนที่จะเล่าให้ดูคลิปนี้ก่อนค่ะ
ใครอยากร่วมอุดมการณ์กับกู
เดินข้างกู

จำชื่อกู
ด้วย
จังเจ้ากูเอาไว้

แล้วไป

นี่แหละฮะชาวโซเชียลเขาบอกผู้หญิงคนนี้ไม่ปกติแล้วล่ะ
ตอนที่ขี่ขึ้นทางด่วนแล้วเธอให้เหตุผลว่า

ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของแบบหลงทางจริง
แต่คราวนี้พอเจอการขุดพฤติกรรมขึ้นมา
ก็เลยมองว่าหรือว่าเธอเป็นอะไรเกี่ยวกับทางจิตหรือเปล่า
เนี่ยคุณผู้ชมคะซึ่งเอาจริงนะก็มีการรายงานประวัติของผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้อยู่ในอาการเมาสุราแล้วก็ถือมีดยาวประมาณห้าสิบเซนเนี่ย
ตะโกนด่าเจ้าหน้าที่สายตรวจสพเมืองสิงห์บุรี
ที่เขาขับรถสายตรวจเปิดไฟมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ถือมีดดาบเข้าหาตะโกนถามว่ามาทำไม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องถอยร่นนะคะแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ถือมีดดาบเนี่ย
ลากไปกับพื้นตะโกนด่าทอแล้วเอามีดดาบไปฟันรถแขก
ที่เข้าพักโรงแรมเสียหายไปสี่คันยืนบนโต๊ะนะประกาศเลย
ชื่อสุพิษราณโคราชเป็นหลานย่าโม
พอหลังจากนั้นเนี่ยนะคะตำรวจก็เห็นท่าทีผ่อนคลายก็มีการควบคุมตัว
แล้วจากการสอบสวนเนี่ยผู้หญิงคนนี้ชื่อสุพิษราบุญหวานอายุ ยี่สิบแปด ปี
แล้วเธอเนี่ยจะเดินทางไปที่ตากแล้วจองห้องพักเอาไว้เพื่อแวะพัก
แล้วพอเกิดอาการปวดท้องก็มีการโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาล
คือเนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็มีการโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสิงห์บุรี
ให้มารับไปดูแลจนอาการดีขึ้น
ทางเพจเขาก็เลยมีการเรียงไทม์ไลน์หน่อยนะ
ว่าก่อเหตุวันไหนอะไรอย่างไร
ก็คือก่อเหตุที่สิงห์บุรีในคลิปนี้วันที่เก้ามกราคม
ถูกต้องค่ะเพราะว่าท้ายที่สุดเธอเธอดื่มสุราจนเมา
แล้วชวนแขกคนอื่นที่มาด้วยกันเหมือนกับมาดื่ม
แล้วพอถูกปฏิเสธก็เลยเกิดเป็นการโวยวายแบบคลิปนี้
แล้วก็วันที่เก้ามกราคมก่อเหตุนี้

แล้วก็ชนไม้กั้นทางด่วนอะไรเนี่ยนะครับ
มันก็เลยเป็นแบบกรณีที่เกิดไล่กัน

แต่ทีนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าตำรวจไปเจอตัวแล้ว
มีการควบคุมตัวเธอได้แล้วเนี่ยจริงก็ต้องส่งรักษาส่งบำบัดด้วยนั่นนะคะ
เพราะว่าคนที่เข้าไปคอมเมนต์เมื่อเห็นคลิปเหล่านี้แล้ว
แล้วก็เรียบเรียงไทม์ไลน์การใช้ชีวิตของเธอพฤติกรรมของเธอ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากนะครับ
บางคนบอกว่าเธอมีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่า
ญาติพี่น้องควรจะส่งเธอไปรักษาหน่อยนะฮะ